เรื่องของการรายงานสถานการณ์เรื่องของความปลอดภัยทางถนนของปี สองพันสิบห้า คือปีที่ผ่านมา
เพราะว่าไทยนั้นมีผู้เสียชีวิตอันดับที่สองของโลกคุณผู้ชมครับ
ทำให้สบทนั้นมีการนำข้อมูลนี้นำมาเพิ่มแล้วก็มาสร้างเป็นมาตรการความปลอดภัยแล้วก็เตรียมเสนอครม.พิจารณาครับ
หลังผ่านความเห็นชอบของสปทในมาตรการความปลอดภัยทางถนนที่อยู่ในแผนปฏิรูปประเทศด้านสังคม
นายนิกรจำนงประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญขับเคลื่อนการปฏิรูประบบความปลอดภัยทางถนนก็กล่าวนะครับว่า
ได้ส่งรายงานและข้อสรุปให้กับคณะกรรมการประสานงานร่วมสามฝ่ายพิจารณาก่อน ก่อนที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ โดยแผนความปลอดภัยทางถนนระยะสั้นเร่งด่วนนั้นจะต้องแล้วเสร็จและบังคับใช้ช่วง เจ็ด วันอันตรายสิ้นปีนี้ก็คือช่วงปีใหม่ครับ
ก็ต้องเริ่มประมาณหนึ่งธันวาแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเป็นตัวหลักของแผนเนี่ยนะครับจะต้องมีการบังคับประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนเข้าสู่เจ็ดวันอันตรายก็มันกลายเป็นว่าเวลาเหลือไม่เยอะ
นิกรยังกล่าวถึงแผนความเสี่ยงใหม่ที่อยู่ในแผนปฏิรูปก็คือกฎหมายลงโทษผู้ขับขี่ง่วงแล้วขับตรวจสารเสพติดกับผู้ขับนะครับแล้วก็มีที่นั่งเด็กในรถลดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ที่เพิ่งได้รับใบขับขี่ในช่วงสองปีแรกเหลือยี่สิบมิลลิกรัมนะครับให้อำนาจท้องถิ่นในการควบคุมความเร็วจากเดิมที่รัฐบาลกลางเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ควบคุมความเร็วของรถจักรยานยนต์ด้วย นอกจากนี้ยังมีสารจราจรที่จะ
เหตุทางถนนทำให้การพิจารณาคดีนั้นมีความเป็นธรรมมากขึ้น
ขณะที่ใบสั่งก็จะมีรูปแบบใหม่นะครับในรูปแบบคำฟ้องที่พร้อมใช้
โดยที่พนักงานอายการนั้นไม่ต้องร่างขึ้นมาใหม่
ส่วนกลุ่มผู้ที่จะไปขึ้นสารจราจรก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ปฏิเสธความผิด

และกลุ่มผู้กระทำความผิดที่ไม่ชำระค่าปรับ
ซึ่งหากไม่ชำระค่าปรับภายในเจ็ดวัน
ใบสั่งก็จะถูกส่งไปยังสารจราจรทันทีครับ